มีผู้ชายคนหนึ่งเดินไปถามหนุ่ม
นุ่มเองเนี่ยเลี้ยงผีใช่ไหม
ฆ่าเนี่ยคือเมคินสับปะเลอหมื่นศพ

ชื่อเล่นเนี่ยชื่อจริงชื่อนาคินแต่ชื่อชื่อเล่นที่เขาเรียกจอมขมังเวทเมคิน

อันนี้เอ่อโอ้โหเดี๋ยวผม

อย่าว่าแต่ผีกลัวเลยคนก็กลัว เต็มคอเต็มตัวขนาดนี้นะวิ่งมาใครก็กลัวหมดแหละ
หนุ่มที่ถ่ายคลิปก็บอกว่านี่ครับได้เจอตัวจริงเสียงจริงของจอมขมังเวศสับปะเลอหมื่นศพ
ที่มีชื่อดังชื่อเสียงโด่งดังแถบอ่างทองสุพรรณบุรีชัยนาธคนจะรู้จัก
แล้วของสารพัดของขลังนะฮะ
เดินไปทักว่าไอ้หนุ่มเลี้ยงผีป่ะเนี่ยเนี่ยเดินตามหลังเอ็มมาเพียบเลย
เอาหนุ่มก็ตกใจเฮ้ยมีผีตามหลังเหรอ เออหลอนสิฮะ หลอนสิคะ
พอหันไปตกใจยิ่งกว่านั้นคือคนที่ทักของขังเต็มตัวขนาดนี้
พระเครื่องเอยประหลัดขิกเอยเครื่องรางเอยแถมมีมีดแบบเป็นมีดสะกดวิญญาณอะ
เต็มเอวของคุณลุงก่อนนะเยอะมาก
ผีไม่กลัวองค์นี้ก็ต้องไปกลัวอีกองค์นึงล่ะ

คือไม่รู้ของที่ลุงได้มามันมีอะไรบ้างอะนะ

ลุงก็บอกอ๋อรู้แล้วเนี่ยหุ่นยนต์ใช่ไหม

คือลุงแกก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ

มีคนเห็นก็เลยเอามาถ่ายเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

คือไม่รู้ว่าองค์ไหนช่วยกันเลยนะเนี่ย